เคสนี้เลยค่ะคำพูดก็เช่นเดียวกัน
เคสนี้นะคือเราฟังแล้วเราแบบรับไม่ได้นะเอาจริง
คือมันมันดูถูกเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นที่ที่อยู่อาศัยใช่ไหม
ดูถูกเรื่องของสติปัญญาคือมันไม่ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการไปเหมารวมนะคะ
หนุ่มเบนส์ค่ะน่าจะอยู่ในอาการมึนเมาฟังจาก เสียงในคลิปแล้วเนี่ย อืม

แต่คลิปที่ออกมาเนี่ยนะคะ ไปต่อว่าโชเฟอร์แท็กซี่
เปิดมาดูถูกความเป็นคนอีสานค่ะ
แล้วก็มีผู้โดยสารในรถแท็กซี่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
เราไปชมคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
คนอีสานนี่หว่า เรียนหนังสือนะ เออนี่ไม่ยังแค่ขับธรรมดาไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่แหละค่ะ เรามีการดูดเสียงบางช่วงออกไปด้วยนะคะ
ชายขับรถเบนส์คนนี้กำลังตกเป็นประเด็นวิจารณ์ในโลกออนไลน์
หลังจากไปต่อว่าโชเฟอร์แท็กซี่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
กล่าวพาดพิงถึงคนอีสาน
ตามที่ได้ยินในคลิปนะคะบอกไปเรียนหนังสือนะ

แล้วก็ขับรถตามมาปาดหน้านะคะ
เหยียบเบรกอีกหลายครั้งเลยทีเดียว
โดยคลิปนี้ผู้โดยสารบนรถแท็กซี่เนี่ย

โดยที่ก็ส่งให้แฟนเพจชื่อดังช่วยเผยแพร่
โดยก็ระบุหมายเลขทะเบียนของรถเบนส์ไว้อย่างชัดเจน

ก็พากันวิพักษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของชายขับเบนส์
ส่วนใหญ่ไม่พอใจที่พูดจาดูหมิ่นคนอีสานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางถนนใต้สะพานลอย
มุ่งหน้าสี่แยกแครายในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โดยนายเกริกวุฒิแก้วศักดีวัย สามสิบสาม ปี
ผู้โดยสารที่ถ่ายคลิปนี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าว
ช่วงเช้ามืดเวลาประมาณสี่นาฬิกาของเมื่อวาน

รถเบนส์คันนี้ได้ขับตามหลัง
แล้วก็กระพริบไฟใส่ตลอดทางค่ะ

รถเบนส์ก็ขับเบียดขึ้นมาปาดหน้า
แล้วก็ลงมาต่อว่าเรื่องการขับรถของคนขับรถแท็กซี่
โดยก็พูดจาดูถูกคนอีสานอย่างที่เห็นนะคะ
โดยก็มีการพูดเฉยแต่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน
โดยตัวเองเนี่ยก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ได้โทรไปแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
แต่ว่าภายหลังเห็นว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว
ก็เลยโทรไปยกเลิกนะคะ
ขณะที่ผู้ดูแลแฟนเพจผู้เผยแพร่คลิปก็เปิดเผยกับทีมข่าว
ว่าเบื้องต้นทราบตัวเจ้าของรถเบนท์แล้ว
คือเจ้าของรถจริงไปตรวจสอบเป็นผู้หญิง
แต่ว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้ชาย
ก็เลยลั่นวาจาออกไปโดยขาดสตินะคะ
นะแม้จะถูกถอนแจ้งความแล้วแต่สมัยนี้